คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีสองคนหายไปจากบ้านพัก
เพราะมีผู้ชายคนนึงพาตัวไปแล้วมีการปล่อยมาหนึ่งคน
แต่อีกหนึ่งคนเนี่ยยังหาอยู่นะคะนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นชุดสีชมพูนี่คือน้องมีนค่ะ
เด็กหญิงธัญลักษณ์หมู่วิไลวัยสิบเอ็ดปีโดนลักพาตัวไปหายไปจากบ้านแต่เมื่อวาน
จริงไม่ใช่น้องคนเดียวนะมีน้องมีนกับน้องดัชมิลค่ะซึ่งเขาเป็นญาติกัน
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าโดนในเหี่ยวในเหี่ยววัย สี่สิบสอง ปีเนี่ยเป็นคนรู้จัก
พาตัวน้องมีนกับน้องดัชมิลเนี่ยขึ้นรถวีออสสีบอล
บอกทะเบียนหน่อยค่ะทะเบียนงองูต่อเต่าหกเจ็ดเจ็ดห้าโคราช
แล้วก็ขับออกไปจากบ้านคือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาเด็กไปตลาดที่อยู่แถวสวนสัตว์โคราช
ซึ่งในเหี่ยวเนี่ยนะปกติก็ไปมาหาสู่ที่บ้านนี้ช่วงหลังหายไป
ครอบครัวเขาไม่สบายใจเลยไปแจ้งความที่สภ.ปักธงชัยค่ะ
แล้วช่วงตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องดัชมิลวัยสิบเอ็ดปีนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับมาที่บ้าน
น้องดัชมิวมาคนเดียวนะแต่น้องมีนเสื้อชมพูเนี่ยยังไม่มา
น้องดัชมิลบอกว่านายเหี่ยวเนี่ยพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งไม่ได้ทำร้ายอะไร
แต่ว่าลุงเหี่ยวเนี่ยนั่งดื่มเบียร์หลังจากนั้นก็พาดัชมิลมาเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้พามาส่งที่บ้าน
แล้วถามว่าดัชมิลลูกแล้วมีนล่ะมีนที่ไปด้วยกันล่ะ
น้องดัชมิลบอกว่าน้องมีนในเหี่ยวไม่ได้ปล่อยตัวมาค่ะปล่อยหนูมาคนเดียว
ตำรวจก็ต้องเร่งตามหาตัวน้องมีนค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอน้องมีนคนในรูปนี้นะคะ
ก็แจ้งมาได้ที่เบอร์ป้าของน้องมีนเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้
นี่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
หรือแจ้งตำรวจสภ.ปักธงชัยก็ได้นะคะ